เปิด

เฮ้ยโทษมากโทษ
เปิด เปิดหรือไม่เปิด
เปิดกูบอกให้เปิด ไปด้วยกันนะ
เปิดไหม ไม่เปิดได้
พ่อมึงนะ

มึงยังไม่อยู่บ้าน
อะไรไหนอะ นายไหนพูดมาเผา
ไม่ ไม่อยู่พี่ อยู่กูเลยล่ะ

ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว ไปไหน ออกมาแล้วใช่ไหมนี่ อืม
คนนี้ก็ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย